มาดูเรื่องของแม่ชาวอินเดียนะคะให้กำเนิดทารกเพศหญิง
น้ำหนักแรกคลอดเนี่ยเกือบ เจ็ด กิโลกรัมนะคะ ซึ่งก็นับว่าทารกแรกคลอดคนนี้มีน้ำหนักมากที่สุดในประเทศนับตั้งแต่มีมาค่ะ
นี่เป็นชมหน้าของทารกแรกคลอดเพศหญิงในอินเดียน้ำหนักมากถึง หกจุดแปด กิโลกรัมค่ะ
นับว่าเป็นทารกแรกคลอดที่มีน้ำหนักมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศ ทารกน้อยคนนี้เป็นลูกสาวของนางนานทินี
หญิงอินเดียวัยเพียง สิบเก้า ปี โดยทารกน้อยลืมตาดูโลกด้วยวิธีการผ่าคลอดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม
พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากแม่มีภาวะเบาหวานนะคะ แต่ว่าการผ่าตัดก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ปลอดภัยทั้งแม่และลูก
นี่เป็นพ่อของเด็กแล้วก็นี่แม่ของเด็กนะคะ พ่อและแม่ของเด็กนั้นบอกว่าเคยใช้วิธีสแกนดูเด็กก่อนคลอดมาแล้ว
แต่ก็ไม่สามารถประเมินน้ำหนักตัวเด็กได้ค่ะพอคลอดออกมามีขนาดใหญ่มากก็สร้างความประหลาดใจให้ทั้งพ่อและแม่เด็ก
ช่วงแรกนั้นทางโรงพยาบาลต้องเพิ่มนมพิเศษนอกเหนือจากนมแม่เข้าไปด้วย เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของเด็กที่ต้องกิน
นมครั้งละประมาณ สิบห้า มิลลิลิตร ซึ่งตอนนี้คณะแพทย์ยังคงให้แม่เด็กรวมทั้งทารกน้อยอยู่ที่โรงพยาบาลต่อ
เพื่อหาสาเหตุที่ทำให้เด็กมีขนาดตัวใหญ่กว่าปกติค่ะ นับว่าทารกน้อยคนนี้สร้างสถิติใหม่ในการเป็นทารกแรกเกิดที่มีน้ำหนักตัวมากที่สุด
ทำลายสถิติก่อนหน้าที่เคยมีทารกแรกเกิดออกมาด้วยน้ำหนักตัว หกจุดเจ็ด กิโลกรัมเมื่อปีที่แล้วในอินเดีย
เป็นทารกชาวอิตาลีที่เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อย
ตอนนั้นมีน้ำหนักแรกคลอดถึง สิบจุดสอง กิโลกรัมค่ะ